เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับให้ดูเรื่องราวที่มันแปลกประหลาดกันหน่อย
บางคนเคยเห็นแล้วก็ว่าแปลกบางคนบอกว่าไม่น่าแปลก
แล้วมันเป็นเรื่องหักเหแสงคือเรื่องของดวงไฟประหลาด
ที่มันถูกบันทึกได้โดยกล้องวงจรปิด
แต่ดูแล้วเนี่ยบางทีความประหลาดของมันมันก็น่าฉงนเหมือนกัน
ว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
เอาให้ดูไปเนี่ยฮะดวงไฟประหลาดที่มีลักษณะคล้ายกับคนชาวบ้านเขาว่าแบบนั้นนะ
ลอยไปลอยมาสักพักยังไงรู้ไหมหายไป

เห็นไม่ชัดใช่ไหมให้ดูภาพช้าอีกที
มาแล้วฮะ เป็น ภาพช้ามี วงกลมแดงๆให้ได้เห็น เนี่ยครับแล้วก็สักพักหาย ไป เอ้า นั่นคือวันแรกนะ วันต่อมามีอีก อะไร วี อะไรนะ วีอะไรนะอ๋อ หาย ไปเลยอะ ค่ะ
บันทึกภาพได้อีกเป็นดวงไฟแบบเดิมแต่เพิ่มเติมคือมันมีภาพซ้อนเป็นดวงไฟซ้อนกัน
แล้วมันแยกกันออกมาแบบนี้ยังกับคนละดวง นั่นไงแล้วสักพักมันกลับเข้าไปที่เดิมแล้วก็เกิดอาการหายวับไป แยกแล้ว
หายวับเหมือนเดิมเลยเหรอ ขนลุกเลยอะ ใช่ครับน้องใบตองเอาไปตรวจสอบกันหน่อยกับคลิปดวงไฟประหลาดดังกล่าวนะครับ
มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาสักประมาณสองทุ่มสิบของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสาม ที่ผ่านมาแหละที่วัดท่าเรือตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยไม่รอช้าครับลงพื้นที่ที่วัดท่าเรือ เพื่อพิสูจน์ว่าดวงไฟปริศนาที่กล้องวงจรปิดบนศาลาการประเรียนถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยมันจริงหรือหลอก
มันเป็นยังไงกันแน่คือไปที่จุดเนี้ยก็จะพบกับบริเวณนี้เป็นสาราการประเรียนชั้นเดียวนะแล้วก็มีกล้องวงจรปิดติดอยู่เหนือหน้าต่างด้วยค่ะติดอยู่ใกล้ใกล้กับพระประธานนั่นแหละครับแต่ไม่พบว่ามีพระอยู่ในวัดแต่อย่างใดนะตอนที่ทีมข่าวของเราลงไปนะครับไปถามนางคำบางยุคงอายุ๖๐ปีผู้ที่มีบ้านอยู่ติดกับวัดน่ะก็เล่าว่าชาวบ้านเชื่อว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเกิดจากความ
เจอพระนะครับก็คือพระมานิตวรยาโนอายุหกสิบห้าปีเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าเรือ
แล้วก็เป็นผู้ที่เจอกับคลิปดังกล่าว
ท่านเองก็เล่าถึงที่มาที่ไปก่อนเลยนะ
ย้อนไปเลยกับเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ตัวท่านได้ทุดงมาจากตัวเมืองหนองคาย
ลัดเลาะมาตามริมแม่น้ำโขงพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานว่า
ขอให้เจอกับสถานที่สงบในบ้านปลายสุดท้ายของชีวิตในการปฏิบัติธรรม

จากนั้นท่านก็ทุดงเรื่อยมาจนถึงวัดท่าเรือแห่งนี้

เงียบสงบและน่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ท่านจึงจัดตัดสินใจจำวัดที่วัดท่าเรือแห่งนี้

พระมาณิชยังเล่าว่า ดวงไฟที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นปู่ขาว
ที่ต้องการแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารลอยไปผ่านไปผ่านมา
หน้ากล้องวงจรปิดให้เห็น
คือจะบอกอะไรบางอย่างว่าอย่างนั้นเถอะ
เล่าไปเล่ามาท่านเองก็พูดถึงเรื่องของความฝันนะ

คือที่ผ่านมาเคยฝันเห็นปลาสองตัว
แหวกว่ายอยู่ในบ่อน้ำ
พอฝันแบบนี้ท่านเองมาเล่าให้ชาวบ้านฟังตอนบิณฑบาต
โอ้โหชาวบ้านได้ยินแบบนั้นเอ้าเอาล่ะ
งั้นไปเสี่ยงโชคกัน ไปซื้อลอตเตอรี่

นี่สิ่งที่ปู่ขาวมาเข้าฝันให้กับท่านเจ้าอาวาส

แต่เราทำภาพจำลองให้ได้ดูกันนะ
ทีนี้พอไปซื้อตามที่เจ้าอาวาสบอก

หลวงพ่อท่านเนี่ยนะครับ
ก็ได้รับเงินมาเพราะชาวบ้านเองเนี่ย
เขาบอกว่าเขาได้โชคจากหลวงพ่อใช่ไหม
ก็นำเงินสองหมื่นห้าเนี่ยมามาถวายกับหลวงพ่อ

หลวงพ่อก็นำมาทำนุบำรุงวัดแล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิด

คือทุกวันเนี่ยหลังสวดมนต์ตัวท่านเองจะเปิดกล้องวงจรปิดดู
เหตุผลเพราะว่าเคยมีโจรมาขโมยของในวัด
แต่หลังจากที่เปิดกล้องวงจรปิดดูในช่วงเวลานั้นก็เห็นดวงไฟประหลาด
อยู่ที่สาราการประเรียนนะฮะ ทีมข่าวของเราก็ได้ส่องไฟสำรวจดูนะที่บริเวณใกล้ๆกับกล้องวงจรปิดตรงไหนบ้างอะ
บนเพดาน ฝาผนัง อืม
คือก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นฝุ่นที่ตกลงมาหรือเปล่า
ใช่ไหมน้องใบตองคือเราเคยได้ยินข่าวแบบนี้
แล้วมันเกิดจากการหักเหแสง
เป็นเป็นแมลงบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
เออมีความเป็นไปได้เพราะเขาก็อธิบายทางวิทยาศาสตร์ให้ได้

แต่เรื่องแบบนี้คนที่เขามีความเชื่อ
แล้วเขาก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อน

ถูกต้องไม่ได้ไปว่าไม่ได้ลบหลู่กัน
แต่ถ้าใครไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องพวกนี้
ฟังหูไว้หูดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ

ว่ามันมีเรื่องความเชื่อต่างแบบนี้เกิดขึ้น